พาคุณผู้ชมไปในโลกออนไลน์กันบ้างนะคะ
ตอนนี้ในโลกออนไลน์มีเรื่องร้อนอยู่

ร้านเค้กซึ่งคนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่า
ใครจะสั่งเค้กโดยเฉพาะเค้กวันเกิด
ที่ต้องการจะไปเซอร์ไพรส์หรือสร้างความทรงจำประทับใจ
ต้องเลือกร้านให้ดีเพราะไม่งั้นอาจจะมีความทรงจำไม่ดี

คือเนี่ยค่ะเป็นแชทไลน์ที่เขาคุยกับร้านที่เขาไปสั่งเค้ก
เขาบอกว่าก็แชทไปถามบอกว่า
ถ้าให้ทำเค้กสำหรับวันพรุ่งนี้ทำได้ไหม
ร้านบอกทำได้แล้วเลือกหน้าเค้กมาได้เลย
ได้รับพรุ่งนี้ไม่เกินหกโมงเย็น
พอถึงวันกำหนดเขาบอกว่าร้านส่งให้ไม่ตรงเวลา
พอส่งให้ไม่ตรงเวลาลูกค้าก็ระบายความรู้สึกไปว่า
โอ้โหเนี่ยอุตส่าห์รอมาหนึ่งปีเซอร์ไพรส์ก็ล่มนะคะ
ร้านเนี่ยแจ้งเวลาส่งเห็นเห็นแจ้งแบบนี้ก็เลยสั่งไป

แต่ร้านก็บอกว่างั้นจะให้คืนให้ไหม
ถ้าได้จะให้แกรปวนกลับแล้วก็สวนลูกค้าด้วยนะคะว่า
ถ้าตั้งใจสั่งจริงก็น่าจะสั่งล่วงหน้านานกว่านี้

ลูกค้าสรุปบอกว่าขอให้คืนเงิน
พอลูกค้าบอกว่าให้คืนเงินร้านบอกไม่คืน

ให้รอไปอย่างนั้นแหละนะคะถ้าไม่รับก็ได้ของแล้วก็โยนทิ้งไป
เนี่ยค่ะเขาเอาแชทนี้ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมอ่านแชทเอาแล้วกันนะคะ
แล้วดูน้ำเสียงทั้งสองฝั่งนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าพอโพสต์นี้เนี่ยออกไปคนแชร์ไปหมื่นกว่าครั้ง
วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของร้านนี้จำนวนมากเลย
บอกว่าแบบนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกค้า
เพราะว่าเริ่มต้นร้านผิดนัดแล้วแถมพูดจาไม่ดีกับลูกค้าด้วย
จนร้านเค้กร้านนี้ค่ะสุดท้ายมีกระแสออกมาเยอะ
สุดท้ายเขาขอรับผิดชอบด้วยการคืนเงินให้เต็มจำนวน
แล้วก็บอกว่าจะปรับปรุงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วก็แนบสลิปนะนี่โพสต์ขอโทษนะคะ
แล้วก็แนบสลิปการโอนเงินคืนให้กับลูกค้า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาทไปด้วย
คือมันก็เหมือนจะจบนะคะแต่ปรากฏว่า
เขาไม่ใช่คนเดียวที่โดนในลักษณะแบบนี้นะคะ
จากแม่ค้าร้านเค้กมีคนอื่นมาแชร์ประสบการณ์แบบเดียวกันเลย
เขาบอกว่าเขาสั่งเค้กให้มาส่งแม่ค้าก็ส่งมาเลย
ไม่ได้แจ้งค่าส่งกับลูกค้าปรากฏว่าค่าส่งเนี่ยเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาท

แต่พอเขาเช็คกับทางแอปเนี่ยเขาบอกว่าเช็คกับแอปแล้วค่าส่งมันไม่ถึงเจ็ดร้อย
พอไปท้วงกับแม่ค้าปรากฏโดนด่ากลับมานะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าของเรื่องบอกว่าจะไปแจ้งความก็โดนแม่ค้าด่ากลับมาแบบเสียเสียหายหายค่ะ
เขาก็บอกว่าตัวเขาก็เสิร์ชเหมือนกันนะค่ารถเขาได้เท่านี้
เราก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมมันไม่ตรงกันเขาบอกว่าเราอะโง่
แล้วบอกว่าอ้าวทำไมมันไม่ตรงกันคุณต้องอธิบายเขาบอกเขาไม่รู้เหมือนกัน
ก็เลยบอกว่าคุณต้องรู้ค่ะเพราะว่าคุณต้องอธิบายให้เราเข้าใจ
เราติดเรื่องค่ารถอย่างเดียว
เขาก็บอกว่าอีโง่กูไม่อยากคุยกับมึงหรอกอะไรอย่างนี้
ก็คือเริ่มเริ่มด่าเลยเพราะว่าด้วยความว่าเราอะจี้เขาว่า
คุณต้องตอบนะเหตุผลอะไรทำให้ค่ารถแพง
เขาก็เริ่มทางนี้เขาก็เริ่มด่ายาวเลยค่ะ
ควรจะปรับปรุงแต่ถ้าถามว่าจะซื้ออีกไหมหรือว่าบอกต่อไหม
ก็คือบอกเลยว่าถ้ามีเพื่อนฝูงก็บอกว่าห้ามสั่ง
เนี่ยค่ะนี่คือฝั่งของลูกค้า
แต่ฝั่งของเจ้าของร้านเค้กเนี่ยคือวันนี้เราไปคุยกับเขานะ
เขาก็บอกว่ายอมรับว่าใจร้อนแล้วตอบกลับด้วยถ้อยคำที่ไม่ดี
แต่ก็ยืนยันลูกค้าสั่งเร่งด่วนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ
ปกติต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่าเขาต้องเตรียมของและคนไปส่ง
ผมรู้ว่าคือบ้านหน่อยอยู่บางโบรธองนะแต่ว่าให้หนูส่งหนูวันน่ะเกือบสมุดปากการนะคะพี่
ก่อนที่ลูกค้าจะโอนเงินมาเนี่ยหนูว่าจะส่งไปให้เลยว่า
พอเขาเห็นว่าแบบเฮ้ยเขาได้เค้กเนี่ย
เขาก็ดีใจเหมือนแบบเราเราทำให้เค้กด่วนอะเนาะ
เขาก็ดีใจแล้วว่าแบบเออเราทำให้เขาก็แบบ

ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ทั้งลูกค้าที่จะต้องเลือกร้านที่สั่งให้ดี
แล้วก็ร้านค้าที่จะต้องตอบลูกค้าให้ชัดเจนด้วยความสุภาพด้วยนะคะครับ